พาคุณผู้ชมมาดูชีวิตที่สุดรันทศ
ยิ่งกว่านิยายของผู้ชายคนนี้นะคะ
คือเมื่อวานนี้ช่วงค่ำเนี่ยพลเมืองดีไปช่วยเหลือผู้ชายพิการคนหนึ่ง
ซึ่งพยายามจะกระโดดแม่น้ำเจ้าพระยาฆ่าตัวตาย
อยู่ที่จังหวัดนนทบุรีช่วยไว้ได้สำเร็จนะคะ

แล้วก็คุยว่าทำไมเขาถึงจะก่อเหตุแบบนี้

เพราะว่าเขาถูกภรรยาบังคับให้มาขอทาน
โดนแบบนี้มาตลอดสามปีค่ะ
แล้วพอได้เงินมาก็เอาเงินไปกินเหล้ากับผู้ชายคนอื่น
นี่เป็นเหตุการณ์เมื่อวานนี้ช่วงค่ำที่ตำรวจสภ.ปากเกร็ดนะคะ
กับเจ้าหน้าที่อาสาสมัครมูลนิธิปอเต็กตึง
ช่วยเหลือนายจักรพงศ์สุพรรณคงค่ะอายุสามสิบเก้าปี
เป็นชายพิการขาขวาแล้วก็มือซ้าย
เขาพยายามจะกระโดดสะพานพระรามสี่
พลเมืองดีก็แจ้งให้ช่วยเหลือ

จากการที่ถูกภรรยาบังคับให้นั่งขอทานมากว่าสามปีแล้ว
แล้วเงินที่ได้เนี่ยภรรยาก็เอาไปกินดื่มกับผู้ชายคนอื่น

เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าทำไมเขาหนีไม่ได้

เขาบอกเจ้าหน้าที่บอกอยากกลับบ้าน
มูลนิธิปอเต็กตึงก็พาไปส่งที่บ้าน
ที่ตำบลสนามคลีอำเภอเมืองสุพรรณบุรี
ปรากฏว่าพอไปถึงที่บ้านเจอกับสภาพนี้ค่ะ
ถูกตัดไฟมานานกว่าห้าเดือนแล้ว
แล้วมีพ่อที่ป่วยติดเตียงอยู่

บ้านหลังนี้เนี่ยนับรวมมีเด็กและผู้ใหญ่อาศัยอยู่รวมกัน

เนี่ยค่ะเราสรุปมาให้ดูเป็นข้อคือความเป็นอยู่

ข้าวจะเอามาหุงก็ยังไม่มียากจนมาก
ทีมข่าวไปที่บ้านหลังนี้เนี่ยนะคะ
คือเขาก็ต้องดูแลพ่อที่ป่วยติดเตียง
ถามว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้น
เขาเองเล่าให้ฟังบอกพยายามที่จะกระโดดสะพานมาแล้วสองครั้ง

ครั้งนี้เป็นครั้งที่สองและจะกระโดดอีกครั้งหนึ่ง
ถอดขาเทียมเอาไว้บนสะพาน

ก็เพราะว่าภรรยาอายุห้าสิบแปดปี

คือชีวิตมันมันเศร้าแล้วเศร้าอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกอะค่ะ
เป็นเหตุผลของการจะกระโดดน้ำฆ่าตัวตาย

จริงแล้วก็คือสู้ไม่ไหวแล้ว

รายได้จากการที่ต้องไปนั่งขอทานร้องเพลงเปิดหมวกเนี่ย

บอกทุกครั้งที่ไปนั่งขอทานหรือร้องเพลงเนี่ย
ภรรยาไปด้วยแล้วนั่งเฝ้าอยู่ห่าง
พอมีคนให้เงินปุ๊บภรรยาเดินมาเก็บเงิน
ทำแบบนี้ทุกวันนะคะตั้งแต่เช้าถึงเย็นคือ
ตัวเองร้องเพลงขอทานไม่ได้เงินเลยภรรยาก็เก็บไป
พอกลับเข้าห้องแบ่งเงินที่หามาได้คนละครึ่ง

ส่วนภรรยาไปดื่มเหล้าไปหาผู้ชายคนอื่น
แล้วล็อกห้องเอาไว้ค่ะเอาขาเทียมไปด้วย
กลัวเขาจะหนีนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเขาหนีไม่ได้

แล้วก็ไม่ให้ติดต่อกับครอบครัวของตัวเอง
ที่สุพรรณบุรีที่มูลนิธิพาไปนี่แหละค่ะ
เขาต้องอยู่ในสภาพนี้มากว่าสามปี
เมื่อวานนี้ก็เลยไม่ไหวแล้วตัดสินใจหนีปัญหา

แต่โชคดีที่มีคนมาช่วยไว้ค่ะ
โดดเลย โดดลงไปเลย เพราะมันเป็นห้นที่สองห้นแรกมีคนดึงไว้ก่อน แต่เมื่อคืนไม่มีคน ถอดขาโดดเลย แล้วใครเป็นคนไปเจอช่วยเราครับ กู้ภัยเราร้องเพลงทุกวัน
เขาก็เอาตังค์ทุกวัน แล้วเข้า เข้าโมโหเขาก็ตีเรา ตีเรา คนเขาเห็นเยอะ ไม่มีทางออก เพราะว่าเนี่ยบัตรอะไรก็ไม่มี
ธนาคารอะไรก็ไม่มีเขายึดไปหมดเลยอย่างเงี้ย

เนี่ยค่ะก็ได้กลับมาที่บ้านที่สุพรรณบุรีแล้วนะคะ
แต่บ้านนี้ก็มีอีกเจ็ดชีวิตที่ต้องดูแลนะคะ
โดยหัวหน้าครอบครัวนี้ขาพิการแขนพิการ
แล้วอาชีพของเขาคือการขอทาน
ตอนนี้ใครที่อยากจะช่วยเหลือในจักรพงศ์เนี่ยนะคะ
ฉันเห็นในเฟซบุ๊กเนี่ยหลายคนบอกอยากให้ช่วย

หรือถ้าจะให้ยั่งยืนเขาสามารถทำงานได้ ครับ
เขาบอกว่าเขาเนี่ยซ่อมจากเย็บผ้าได้นะคะ
เพราะฉะนั้นใครที่อยากจะช่วยเหลือคุณจักรพงศ์
ให้เขาสามารถที่จะเอาเงินมาดูแลคนในครอบครัว

เขาบอกเขาซ่อมจากเย็บผ้าได้นะคะ
ก็สามารถติดต่อไปได้เลยนะคะที่คุณจักรพงศ์